ใครมีเงินแค่สามสิบบาทก็สามารถที่จะไปเที่ยวชมนิทัศกาลดีได้แล้ว
นิทัศกาลดีนี้อยากให้ไปจริงไม่ได้เห็นได้ง่าย
ถูกต้องเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมไทยและจีน
ได้ได้สารสัมพันธ์ทางการทูตนะคะก็เลยได้นำเอากองทัพดินเผาค่ะ
เป็นกองทัพทหารดินเผาสมัยจินซีห้องเต้นู้นเลย
รวมถึงวัตถุโบราณต่างมาจัดแสดง
ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
พูดเลยว่างานนี้ไม่ควรพลาดจริงๆเดี๋ยวติดตามกันเลยจากรายงานค่ะ ครับ
ทหารดินเผาและม้าดินเผาเป็นโบราณวัตถุที่มีอายุถึง สองพันสองร้อย ปี
ส่งตรงมาจากสาธารณรัฐประชาชนจีน
เพื่อจัดแสดงในนิทัศกาลจินสี่ฮ่องเต้
จักรพรรดิองค์แรกของแผ่นดินจีน
กับกองทัพทหารดินเผาครั้งแรกในประเทศไทย
เพื่อให้ชาวไทยได้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ของจินซี
จักรพรรดิผู้รวบรวมอำนาจจีนให้เป็นปึกแผ่นหนึ่งเดียว
เรื่องราวของจินซีฮ่องเต้จะถูกเล่าผ่านนิทัศกาลที่จัดไว้เป็นสี่โซน
เริ่มจากพัฒนาการก่อนการรวมชาติ ยุคราชวงศ์โจวตะวันออก
นำเสนอความเป็นแคว้นต่างที่มีการปกครองเป็นเอกเทศ
มีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีการหล่อสำริด
ซึ่งถูกใช้ในการผลิตอาวุธ เครื่องดนตรี ภาชนะบรรจุอาหาร
อย่างเช่น กุย ติ่ง ภาชนะในพิธีกรรม และชิ้นส่วนข้อต่อโครงสร้าง
ไฮไลท์อย่างเครื่องประดับรูปเสือทองคำ
และชิ้นส่วนหัวเข็มขัดที่ทำจากสำริดและเปลือกหอย
รวมถึงความก้าวหน้าทางการทหาร
โซนที่สองจินซีฮ่องเต้จักรพรรดิองค์แรกของจีน ผู้ผนวกโลกมนุษย์และสวรรค์
บอกเล่าถึงการรวมแคว้นและพระปรีชาสามารถของพระองค์
ไฮไลท์คือไก่หน้าไม้ที่ทำจากสำริด
อาวุธที่พลิกหน้าประวัติศาสตร์ทำให้รัฐเล็กๆ สามารถรวมชาติได้รวมถึงกำแพงเมืองจีน
โซนที่สาม สุสานจินสี่ฮ่องเต้ มหาอาณาจักรใต้พิภพ
จุดนี้จะเล่าผ่านหุ่นทหารดินเผาถึงความปรารถนาของจักรพรรดิจินซี
ที่อยากจะมีชีวิตเป็นอมตะ พร้อมสร้างสุสานเตรียมความพร้อมสำหรับชีวิตหลังความตายหรือโลกหน้า
นอกจากนี้ยังอธิบายกระบวนการสร้างหุ่นทหารดินเผาที่ถูกพบในสุสานจินสี่ฮ่องเต้
และโซนสุดท้ายสืบสารความรุ่งโรจน์ยุคราชวงศ์ฮั่น
การต่อยอดความรู้มรดกภูมิปัญญาจากราชวงศ์ฉินมาสู่ราชวงศ์ฮั่น
ซึ่งไฮไลท์คือตุ๊กตาหญิงรับใช้ที่ทำจากดินเผาเขียนสี
แสดงให้เห็นถึงการแต่งกายในราชสำนักในยุคนั้นและประติมากรรมบุคคลหุ่นทหาร
ภายในนิทัศกาลนี้มีวัตถุโบราณจัดแสดงทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ชิ้น
ซึ่งเป็นของจริงเกือบทั้งหมด มีเพียงรถม้าสำริดที่เป็นของจำลองค่ะ
ในส่วนของ การจัดแสดงนะครับก็เป็นชุดนิทัศกาลพิเศษ
ที่เป็นชุด ที่ได้ส่งไปแสดงทั่วโลกนะครับแต่มีเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้น
ที่จะเป็นชุดการแสดงที่มีจำนวน แปดสิบห้า ชิ้นงานและ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ชิ้นของโบราณวัตถุนะครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แนบแน่นระหว่างไทยจีนด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นส่วนที่ทางรัฐบาลไทยโดยทางกรมศิลปากรได้มีการประสานงานล่วงหน้ามาหลายปีนะครับ
นิทัศกาลจินซีฮ่องเต้จักรพรรดิองค์แรกของแผ่นดินจีนกับกองทัพทหารดินเผา
จะแสดงที่พระที่นั่งศิวโมกขพิมานพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
ค่าธรรมเนียมเข้าชมคนไทย สามสิบ บาท ชาวต่างชาติ สองร้อย บาท ซึ่งจะมีไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะ
สำหรับใครที่กังวลว่าจะสามารถบันทึกภาพถ่ายได้หรือไม่
งานนี้อนุญาตให้ถ่ายภาพได้นะคะเพียงแต่มีข้อพึงปฏิบัติเพียงเล็กน้อย
คือถ่ายภาพนิ่งได้ด้วยกล้องมือถือเท่านั้น

รวมถึงห้ามใช้ไม้เซลฟี่และขาตั้งกล้องทุกชนิดค่ะ
แต่ถ้าอยากจะถ่ายภาพคู่กับหุ่นทหารดินเผาจริง
ก็จะมีจุดที่ตั้งโชว์ไว้ใกล้ทางออก
สามารถเก็บภาพได้ไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
วรชิตวงทองถ่ายภาพเขมิกาพรหมพันใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน